คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่อาตุ๊กดวงตาตุงคมณีกันบ้าง
สาวคนนี้นะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำอะไรกับใบหน้าเลยก็
สวยสองพันปีแต่ยังคงสวยแบบคงกระพันค่ะคุณผู้ชม
แต่ไม่ธรรมดายังไงเพราะว่าเป็นกระเป๋าสารที่เจ้าตัวเนี่ยทำเองถักเอง
แล้วนำเงินที่ขายโดยไม่หักค่าใช้จ่ายไปมอบให้กับการกุศลทั้งหมดเลยคุณ
ที่มาที่ไปเป็นยังไงแล้วเราจะไปซื้อหาได้ที่ไหนไปฟังกันค่ะ
ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อที่จำหน่ายจะจำหน่ายในเดือนมีนาคม
เหมาะสำหรับถือหน้าร้อนไงแล้วก็เอาเงินทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่าย
มอบให้กับ องค์กรการกุศลแม่ทำมาตั้งสิบห้าครั้งแล้ว
แล้วก็ให้ไปองค์กรละแสนเราก็คืนอะไรให้กับสู่สังคมบ้าง
ใครที่สนใจนะคะอยากจะซื้อกระเป๋าเก๋แบบนี้นะคะ
อย่างนี้แหละเนี่ยนะนี่จะเป็นสาเหตุของความสวยเพราะสวยมาจากจิตใจมันเลยออร่าเปล่งประกายมาสู่ภายนอก แล้ว